เรามาตามกันต่อนะคะกรณีที่ผู้ต้องหาซึ่งเป็นเท่าวัยหกสิบแปดปีที่จังหวัดลำปาง
กระทำอนาจารย์น้องวัยสิบขวบเท่านั้น
ทำแบบนี้กว่าหนึ่งปีแล้วก็ทำมาแล้วกว่าสิบครั้งด้วยกัน
ที่สำคัญญาติของผู้ต้องหาไปหลอกคุณแม่ของน้อง

หลอกให้เซ็นบอกว่าจะไม่เอาเรื่องทั้งทางแพ่งแล้วก็ทางอาญา
รวมทั้งมอบเงินหนึ่งหมื่นบาทให้
ล่าสุดคุณป้าของน้องรู้เรื่องแล้วนะคุณทัศนัย
เดินทางไปหาตำรวจเลยบอกว่าเอาเนี่ยหนังสือยินยอม
แล้วก็เงินหนึ่งหมื่นบาทไปคืน
เพื่อที่จะมอบให้ตำรวจไว้เป็นหลักฐานด้วย
ป้าแล้วก็ของแม่ของน้องวัยสิบขวบ
ซึ่งเป็นผู้เสียหายที่ถูกเท่าวัย หกสิบแปด ปีกระทำอนาจารย์
ก็นำหลักฐานแล้วก็เงินสดหนึ่งหมื่นบาท
มาแสดงเพื่อยืนยันกับผู้สื่อข่าวค่ะ
หลังจากที่ถูกลูกชายแล้วก็ทนายความฝ่ายผู้ต้องหา
เรียกให้ไปรับเงินอ้างบอกว่าเป็นค่าเยียวยา
แล้วก็ให้แม่ของน้องเซ็นชื่อหนังสือยินยอม
บอกว่าจะไม่เอาเรื่องทั้งทางคดีอาญาแล้วก็คดีแพ่งกับผู้ต้องหารายนี้ค่ะ
ต่อมาป้าของผู้เสียหายทราบเรื่องดังกล่าว
รู้สึกไม่พอใจนะครับที่คู่กรณีนั้นไม่มีความจริงใจ
โดยแม่ของเด็กอ่านหนังสือไม่ออกจึงถูกหลอกให้ไปเซ็นชื่อแล้วก็รับเงินไป
ซึ่งจะมีการเดินทางไปพบกับพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูทรเมืองลำปาง
เพื่อนำเงินไปคืนให้กับคู่กรณีส่วนทางคดีก็จะมีการต่อสู้ให้ถึงที่สุดด้วยนะครับ
สำหรับคดีนี้ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะเกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อปีที่แล้วก็คือสี่ธันวาคมค่ะ
ป้าแล้วก็แม่ของน้องผู้หญิงได้เข้าแจ้งความกับตำรวจภูทรเมืองลำปาง
ดำเนินคดีกับเท่าวัยหกสิบแปดปี
หลังพบว่าถูกกระทำอนาจารย์ต่อเนื่องกว่าสิบครั้ง

โดยผู้ต้องหาจะหลอกให้เด็กหญิงผู้เสียหาย
หลอกกระทำอนาจารย์ภายในห้องน้ำของวัด
ภายในห้องน้ำของสวนสาธารณะ
แล้วก็จะให้เงินน้องแต่ละครั้งคือ สามร้อยถึงห้าร้อย บาท
กระทั่งมีคนมาได้ยินเสียงน้องร้องไห้
ก็เลยไปแจ้งความกับตำรวจแล้วก็ผู้ปกครอง

เรื่องนี้ตำรวจบอกว่าได้รวบรวมสำนวนคดี
ส่งให้อายการพิจารณาสั่งฟ้องต่อสารแล้วแหละ
แล้วก็ส่วนผู้ต้องหาเนี่ยขอประกันตัวออกมาสู้คดีค่ะ